เต้นเรียกน้ำย่อยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าช่วงนี้ ของกินรอเราอยู่ค่ะ ไม่ไหว
เหนื่อยแล้วอะ เอาพอก่อนน้องใบตอง เหนื่อยสิคะจะได้กินเยอะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปหาของรับประทานกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ พลาดไม่ ได้ครับ โอ้ ย
จะพาไปดูนี่เลยก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกหม้อดินนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เห็นที่ตั้งแล้วอยู่ตรงนี้นี่เลยร้านนี้ขึ้นชื่อเดี๋ยวจะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกคุณประนอม
ร้านนี้แหละครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่โด่งดังในกรุงเก่า
ตั้งอยู่หน้าวัดพนมยงริมถนนสามศูนย์เก้าสายอยุธยาอ่างทองนะครับ
จากเกาะเมืองข้ามสะพานไปไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร
เจอแน่นอนเขาบอกว่าเห็นร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือ
ก่อนถึงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ค่ะ
เจ้าของร้านเนี่ยก็คือนางประนอมศรีตระกูลอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของร้านบอกว่าร้านนี้เนี่ยเปิดมานานยี่สิบปีแล้วนะครับ
โอ้โหตั้งแต่ปีพศสองห้าสามเก้านู่นแหละ
โอ้ นานมากแล้ว นะใช่ดิฉันเนี่ยแหละเด็ก หลายๆคนยัง เด็กอยู่เลย
ไหนอะไรที่เด็กนี่รีบเข้าหาคุณเลย
โดยอาชีพเดิมของเจ้าของร้านเขาบอกว่าทำธุรกิจรถขนส่งสินค้าแล้วนะครับ
จึงหันมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ลองกินกันดู ถูกอกถูกใจเลยเปิดร้านขายครับ
แต่ว่าก่อนจะเปิดร้านเนี่ยเขาขายอยู่ที่หน้าวัดพนมยงสาขาหนึ่งนะครับ
จากนั้นก็เปิดอีกที่ที่ตลาดหัวรอเป็นสาขาที่ สองอ๋อ
มีสองสาขา ใช่ครับทำกันเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับ ค่ะ
ไปดูเมนูเด็ดกันเลยที่เห็นนี่แหละโอ้โหเห็นแล้วแซ่บ
กินกับใครที่ชื่นชอบขาไก่สร้างไปได้
เจ้าเมนูนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกต้มยำ
มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่แล้วก็บะหมี่นะครับ
ชามนึงเนี่ยยี่สิบบาทเท่านั้นถูกด้วย
กลืนน้ำลายดังเอือกเลยค่ะดิฉันใครอยู่แถวนั้นไหมคะ เปล่าค่ะซื้อมาฝากหน่อยค่ะ รีบไปทานเลย เอ้าเขาบอกที่สำคัญนะครับต้มยำของที่นี่รสชาติจัดจ้าน
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเปรี้ยวเค็มหวานและเผ็ดครบถ้วนครับ
และแถมใส่ถั่วลิสงที่ทำตำเองนะครับคั่วเองด้วย
แล้วก็พริกที่คั่วเองเนี่ยก็สดใหม่เช่นกันครับ
แล้วก็โรยหน้าด้วยการฉีกเนื้อไก่ในส่วนหน้าอกลงไปอีกด้วยนะครับ
นอกจากจะมีปีกมีขาอะไรแล้วเนี่ย
ให้ได้แทะเล็มกันแล้วนะ ก็ยังมีเนื้อไก่ให้ได้ทาน อีกด้วย ค่ะ ไก่ ฉีก

อะอีกเมนูหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ
เขาบอกว่าห้ามพลาดเลยก็คือเกาเหลาขาไก่หม้อดินครับ
ชามละสามสิบบาทแพงขึ้นมานิดนึงแต่ก็อร่อยเหมือน

ครับโดยรสจัดจ้านเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องปรุงเช่นกัน
ขาไก่เนี่ยเปื่อยยุ่ยตักเข้าปากละลายทันที
โอ้โห ไม่ต้องเน้นขนาดนั้นดิฉันกลืนน้ำลายหลายรอบแล้ว
ที่สำคัญร้านนี้นะครับใช้เตาถ่านตามกรรมวิธีดั้งเดิมครับ
ให้ลูกค้าได้กินแบบร้อนตั้งแต่เริ่มตักเข้าปากคำแรกเลย
หม้อดินแล้วก็เสิร์ฟกันแบบนี้ให้เห็นเตาถ่านอยู่ข้างล่าง
เพื่อรักษาอุณหภูมิความร้อนนะครับ
หากอยากลองชิมครับให้มาที่สาขาหน้าวัดพนมยง
ขายตอนกลางวันเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสี่โมงนะครับ
จากนั้นจะไปขายต่อที่ตลาดหัวรอครับตอนห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ร้านนี้จะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ
ไปเที่ยวอายุทยาแนะนำไปไหว้พระเก้าวัดแล้ว
อย่าลืมไปลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวของเขาดู

ถ้ามีโอกาสได้ไปเดี๋ยวจะขอไปลองจริง

เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ที่บ้าน

ใครที่เป็นแฟนมันแท้ก๋วยเตี๋ยวแล้วชอบทานก๋วยเตี๋ยวไก่

ถูกต้องแล้วจากเรื่องราวของของข่าว
ก็ต้องมาตบกันที่ของหวานค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้จะพาไปดูของหวานคลายร้อนอร่อยอย่างน้ำตาลสด
เขาบอกว่าขึ้นชื่อมากในจังหวัดพิศนุโลกใช่ไหม
และนอกจากนั้นก็คือลูกตาลตะโนดนี่แหละค่ะ
ช่วงนี้ออกผลเยอะมากเลยที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ไปที่ไหนก่อน ขึ้นชื่อใช่ไหม

ไปที่ไหนดีล่ะเลือกค่ะ ไปที่สงขลาก่อนแล้วกันนะคะ
ษตรกรชาวสวนตาลอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาได้ยิ้มออกเลยค่ะ
เพราะว่าปีนี้ผลผลิตลูกตาลตะโนดออกมามากกว่าทุกปี
สภาพอากาศจะร้อนจัดแล้วก็แรงนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าก็เข้าไปรับซื้อกันไม่อั้นเลย
เพื่อป้อนโรงงานแปรรูปลูกตาลเป็นลูกตาลกระป๋อง
แล้วก็ส่งขายประเทศมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์

บางส่วนส่งขายให้กับแม่ค้าในพื้นที่

นักท่องเที่ยวนิยมกินลูกตาลเฉาะแช่เย็นสด
สด โอ้โฮ ฉ่ำมาก ชื่นใจเนาะ โอ้โฮ ทานตอน ร้อนๆนี่แบบนะ ช่วยได้เยอะเลยแหละ

ส่งสินค้าลูกตาลเฉาะให้กันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ราคาช่วงนี้อาจจะไม่สูงมาก
เพราะว่าผลผลิตออกมาเยอะจนล้นตลาด
ส่งผลให้ราคาตกลงจากเดิมราคาถุงละ ยี่สิบห้า บาท
ลดลงเหลือถุงละสิบแปดบาทเท่านั้นเอง
แต่ว่าถ้าหากส่งขายต่างประเทศก็จะได้ราคาสูงกว่านี้มาก
ส่วนเกษตรกรบ้านน้ำคบตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบดจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ยังคงประกอบอาชีพปีนต้นตาลตะโนดเพื่อทำน้ำตาลสดอยู่ประมาณสิบรายนะคะ
จากแต่ก่อนเนี่ยเขาทำกันทั้งหมู่บ้านเลยมีต้นตาลตะโนดนับหมื่นต้น
ปัจจุบันเหลือประมาณแปดร้อยต้น
ถือว่าหากินยากขึ้นนะคะน้ำตาลสดกว่าจะได้มาต้องปีนไปถึงยอดตาลเลย

ใช่แล้วน้ำตาลสดที่ได้ก็จะรสชาติหวานหอมอร่อยชื่นใจ

จะสดชื่นขึ้นมาทันทีนะ นอกจากนี้นะคะชาวบ้านยังนำน้ำตาลตะโนดไปเคี่ยว ใช่ครับ
ทำเป็นน้ำตาลก้อนจำหน่ายได้อีกด้วย
แต่ว่าทุกวันนี้อากาศร้อนแล้วก็น้ำตาลสดจะมีน้อยกว่าปกติ
ซึ่งถือว่าเป็นของดีในอำเภอวัดโบดนะคะ
กว่าจะได้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณผู้ชม
โดยหนึ่งวันนะคะสามารถผลิตน้ำตาลก้อนได้หกกิโลกรัม
ขายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
มีรายได้วันละกว่าหกร้อยบาท
ผมเพิ่มเติมให้นิดหน่อยวิธีการทำเนี่ยเห็นไหม

กวนแบบนี้แล้วก็ใช้เตาถ่านนะครับ
เท่านั้นนะครับเพราะว่า เพื่อ ความหอมไง ต้องใช้เตาถ่าน เท่านั้น อ๋อ
จะได้มีกลิ่นไม่ไหม้ถ่านขึ้นมานิดนึง
แล้วที่นี่จะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหน
เคยไปทานเคยไปทาน ไม่เคยทำแต่เคยเห็นก็ทำ นึกว่าเคยทำ
แต่มันก็ขึ้นชื่อที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ใครได้ไปก็แวะเวียนซื้อมาฝากเราแล้วกันเนอะ
รู้สึกจะขอเยอะแล้วนะ วันนี้รู้สึกทำไมหิวผิดปกติก็ไม่รู้
อีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชมจะพาไปรับประทานผลไม้กันหน่อย
หลายคนฟังชื่อแล้วอาจจะงงฟังกันให้ดี
ดิฉันเคยได้ยินแต่ผู้ชายกะล่อนกะล่อน

เอาไปต่อค่ะ เรื่องราวของมะม่วงกะล่อนนะครับของดีหายากจะพาไป
ดูที่จังหวัดพิษณุโลกครับ มันหายากใช่ไหมคะ ทำไมถึง เรียกว่ามะม่วงกะล่อน ใช่ครับไม่ได้ หาทานง่ายๆนะครับ แล้วที่เห็นอยู่นี้นะครับ
ก็คือนางสาวปัญจภาหารชรอายุ สี่สิบสี่ ปีชาวอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เลือกมะม่วงกะล่อนทองลูกขนาดเท่ากับกำปั้นเด็ก
และมะม่วงกะล่อนตาลที่มีขนาดเล็กกว่านะครับ
แต่ที่สำคัญมันมีกลิ่นหอมครับแล้วก็รสชาติหวานเป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน
ล้างน้ำให้สะอาดนะครับไปผึ่งให้แห้งครับผึ่งตากแดดนี่แหละครับ
จากนั้นนำไปปอกเปลือกออกบางส่วนให้ให้เหลือเปลือกสีเขียวเป็นช่

ที่เห็นนี่แหละแล้วก็หั่นให้ชิดเมล็ดนะครับ
แช่น้ำเกลือไว้สักครู่ใหญ่ก่อนนำขึ้นเสด็จน้ำ
เรียงในถาดหงายส่วนที่เป็นเนื้อชิ้นขึ้นมา
นำไปตากแดดเนี่ยอย่างที่เห็นเลยประมาณสองวัน
เท่านั้นไม่พอกลับด้านตากแดดอีกหนึ่งวัน
โอ้โหกว่าจะได้ทานเนี่ยรวมแล้วสามวันคุณผู้ชมครับ
แล้วก็จะได้มะม่วงกะล่อนตากที่มีรสชาติอร่อยหวานธรรมชาติ
โดยไม่ต้องใส่น้ำตาลเคี่ยวเนี่ย
เคี้ยวทีหนึบแล้วก็อร่อยมากด้วยได้กลิ่นหอมด้วยนะ
เขาบอกว่าหาทานได้เพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี่แหละ
ไม่ใช่หาทานง่ายเห็นไหม ใช่
นอกจากนี้นะครับนางสาวปัญจภาบอกว่า
แต่ก่อนเนี่ยมะม่วงกะล่อนหาซื้อได้ง่ายมาก
แต่สำหรับปีนี้ครับอากาศร้อนมะม่วงไม่ติดผลไง
ในท้องตลาดแทบไม่มีขายครับต้องออกหาตามที่ต่าง
แล้วไปขอเหมาต้นกับเจ้าของแต่ก็ได้มาไม่มาก
เขาบอกว่าไม่พอสำหรับยอดจองของลูกค้าด้วยนะครับ
สำหรับมะม่วงกะล่อนนะครับบางท้องที่เขาอาจจะเรียกว่า
มะม่วงป่ามะม่วงเทียนมะม่วงขี้ไตหรือว่ามะม่วงเทพรส
ซึ่งต้นเนี่ยมันเหมือนมะม่วงทั่วไปแหละมาขึ้นตามหัวไร่ปลายนา
ผลไม่ใหญ่ครับมียางค่อนข้างจะเยอะ
ตอนดิบเนี่ยรสชาติเปรี้ยวจี๊ดเลยแต่พอสุกรสชาติจะหวานแหลมเลยแหละครับ
เรียกว่าหวานเจี๊ยบเลยล่ะ และจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวอันนี้สำคัญ
แล้วก็ในอดีตนะครับเป็นไม้ผลที่ไม่มีราคา
แต่เนื้อไม้ไปทำสิ่งปลูกสร้างได้จึงมักถูกโค้นไปเป็นไม้แปรรูป
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเหลืออยู่น้อยเลยนะหาทานยาก ใช่ครับ ก็เลยหาน้อยไง
เพราะถูกโค้นไปทำไม้แปรรูปกันเยอะนะคะตัวลำต้น
น้องใบตองมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมอีกไหมฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ
ถ้าใครอยู่แถวนั้นแล้วก็เคยเห็นเคยพบเคยเจอซื้อมาฝากหน่อยขอบคุณค่ะ
นี่ฝากทุกข่าวเลยนะ ฝากทุกข่าวในช่วงนี้ที่เป็นของกิน
วันนี้รู้สึกหิวเป็นพิเศษมีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
คุณผู้ชมใครที่เคยรับประทานอาหารที่เรานำเสนอไป
ก็ไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะรสชาติเป็นอย่างไร
แล้วก็หาทานได้ที่ไหนบ้างนะครับ
ค่ะรวมถึงใครที่อยากจะแนะนำอาหารอร่อย
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวเพราะว่าดิฉันหิวมาก

ช่วงหน้าเรื่องราวสนุกยังรออยู่ค่ะ